เนื่องเหตุการณ์เมื่อวานดีกว่าเรานำเสนอไปเหตุการณ์ที่มีเอ่อ
การทำร้ายนักท่องเที่ยวที่เข้าสาร
ชายชุดดำซึ่งเขาก็ว่ากันว่าเป็นกาดนะคะ
ที่ผับแถวเข้าสารนี่แหละล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้มาฝาก

นี่แหละค่ะร้อยตำรวจโทปฏิพาณยืนชนนะคะ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราถึงเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทย่านข้าวสาร
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลกันเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุการณ์เป็นชาย กลุ่มชายสวมชุดดำเนี่ยกรูรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ได้รับบาดเจ็บค่ะโดยก็ไม่ฟังเสียงห้ามปรามจากชาวบ้าน
หลังจากเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามจับกลุ่มชายสวมชุดดำในคลิปสองราย
เป็นกาดจริงนะคะที่ดูแลสถานบันเทิงแห่งหนึ่งบนถนนข้าวสาร
ก็ได้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายแล้วก็ใจไปแล้วนะคะ
สาเหตุล่ะครับอยากรู้จริงเลยนะฮะ
สาเหตุนี่เขาบอกว่า
เริ่มจากชาวต่างชาติที่โดนทำร้ายเนี่ยมีอาการเมาสุรา
แล้วก็มีปากเสียงกับกาดที่ดูแลร้านค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือ
คืนนั้นเลยก็เรียกรถพยาบาลแล้วก็พาไปทำแผลแล้วนะคะ
แต่ยังไงก็ตามชาวต่างชาติทั้งสี่รายที่ถูกทำร้าย
ก็ไม่ได้เข้ามาแจ้งความแต่อย่างใด
แต่ก็เป็นประเด็นนี้แหละก็เลยตามไป
ครับแต่ภาพแบบนี้มันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลเอาออกยากนะ
นักท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบ
แล้วก็เสียความรู้สึกต่อนักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับ
คลิปแบบนี้เห็นค่อนข้างบ่อยขึ้นนะหลังพัทยาหัวหิน